สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
เข้าใจถึงความเป็นสมาชิกวุฒิสภา
เข้าใจถึงการใช้อำนาจนิติบัญญัติแล้วนะครับ
จากการที่ท่านเคยเป็นทหาร เคยเป็นข้าราชการระดับสูง
เป็นผู้ที่มีวิชาชีพต่างๆในต่างจังหวัดที่เลือกกันมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะคุยเพื่อประเมินสถานการณ์ร่วมกันนะคะ
หลังจากที่เมื่อไม่กี่นาทีนี้นะคะ ปล่อยตัวไผ่ดาวดินแล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ไผ่ดาวดินออกมาจากเรือนจำปุ๊บนะคะก็ชูสามนิ้วชูสามนิ้วแล้วก็ขึ้นรถขยายเสียงนะคะ
และสิ่งแรกที่ทำก็คือท่องกวีของคุณวิสาคันทัพนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะแช่ภาพที่เป็นภาพสดนะคะที่ทางไทยรัฐได้ถ่ายทอดไว้ให้มุมด้านล่าง
ถ้ามีอะไรปุ๊บก็เดี๋ยวให้น้องนักข่าวได้รายงานเข้ามาถึงสถานการณ์ที่อยู่เบื้องหน้าตรงนั้นนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าก็คือหลายคนอาจจะคาดหวังว่า
สภาที่เปิดวิสามันน่าจะเป็นกลไกหนึ่งหรือจริงๆควรจะเป็นกลไกหลักให้ได้สักที
เพื่อแก้ไขปัญหาหรือลดทอนความร้อนแรงของบรรยากาศนอกสภา
และสภาก็ควรจะเป็นที่ที่คุยได้ทุกเรื่องกับความต้องการของทุกกลุ่มนะคะ
แต่จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ดิฉันไม่ทราบก็รอดูวันที่ยี่สิบหกนะคะ
แต่ว่านอกสภายังคุยกันค่อนข้างน้อยคุยกันค่อนข้างลำบาก
สองท่านลองคุยกันกับดิฉันในรายการวันนี้นะคะ
ท่านแรกค่ะในฐานะผู้ประสานงานกลุ่มสติเครือข่ายพลังเงียบนะคะ
จริงเขามีหลายหมวกแหละแต่เขาบอกว่าแนะนำผมแค่นี้พอนะคะ

ส่วนอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมจะเห็นบทบาทของเขาในการประกบคู่กับลูกเกด
ชนทิชาแจ้งเร็วของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
เพราะว่าถ้าเราเรียกภาษาง่ายคือเขาเป็นคนคอยดูแลน้องกาดอาสาในส่วนงานของผู้ชุมนุม
เขาก็จะประกบกับลูกเกดในการเจรจาเจ้าหน้าที่ในการเผชิญหน้าเป็นด่านแรกนะคะ
คนนี้ก็คือปิยรัฐจงเทพนะคะหรือว่าที่ฉันสัมภาษณ์มาตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลย
ตอนนั้นก็เรียกกันแค่ว่าโตโต้โตโต้นะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้สวัสดี ครับครับ สวัสดีค่ะ นี่คนกันเองหมดเลยนะเอาจริงๆแล้วอะ
นะคะแต่ว่าโอเคสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นคือบรรยากาศที่คนที่เห็นไม่ต้องตรงกันก็ได้แต่คุยกันได้นะคะ
งั้นเอาทางคุณก่อนเรียนถามในฐานะที่เรียนเข้าใจว่าคุณแทนคุณคงไม่สามารถพูดได้แทนทุกคนทุกกลุ่ม
ใช่แต่เอาเบื้องต้นคือคุณก็เป็นหนึ่งกลุ่มที่ห่วงในเรื่องของข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยเฉพาะข้อสามเรื่องของสถาบันเรียนเข้าใจถูกนะ สิ่งที่สิ่งที่เราอยากจะพูดที่สุดตอนนี้เรียนให้เปิดเองเลย ถูกต้องครับ
เชิญค่ะ ก็หนึ่งเนี่ยเราอยากคุยกันแบบสารเสวนาไม่ได้ดีเบตไม่ได้แพ้ชนะนะครับ
อันที่สองเนี่ยเราไม่สามารถเป็นตัวแทนทุกกลุ่มได้ในกลุ่มที่แต่เราเห็นบรรยากาศของการใช้ความรุนแรงเราไม่สบายใจ
และผมกลัวที่สุดก็คือผมพูดสั้นเลยล้มเจ้าผมไม่กลัวเพราะว่าผมคิดว่าล้มไม่ได้ง่ายแต่ล้มเจ็บล้มตายเนี่ยผมกลัว
คือจากความเห็นต่างแล้วพอเห็นหน้ากันแล้วก็ไปเหมารวมว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยซึ่งเป็นน้องๆนักศึกษาเนี่ยเป็นพวกล้มเจ้าหมดอันนี้ผมว่าไม่แฟร์นะครับพูดอย่างนี้ผมโดนด่าเยอะมาก
วันนี้ก็โดนแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรผมคิดว่าต้องถอดอันนี้ออกไปถอด ถอนฟืนออกจากไฟ นะครับก็คือไม่นำเรื่องสถาบันเนี่ยมาเป็นเรื่องของการ การอะไรดีฮะการขัดแย้งในในในการเชิงการเมืองนะครับคือพูดได้ปฏิรูปได้พูดได้หมดเลยแต่ทำยังไงผมว่ามีกระบวนการอื่นนะครับเช่น อันนี้ที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลมานะก็คือเรื่องของกระบวนการขององคมนตรีนะครับก็คือท่าน
สามารถจะยื่นข้อเสนอเนี่ยผ่านองคมนตรี เพื่อให้ท่านไปพิจารณาได้ แล้วก็จะมีการสื่อสารอันนี้ผมไปเช็คข้อมูลว่าทำได้เป็นอยู่ในอำนาจหน้าที่ของท่านเลย ไม่ได้ว่าผมไปพูดเกินจริงไม่ใช่ ผมว่าอันนี้เหมาะสมกว่าแล้วตรงประเด็นกว่า ตรงประเด็นมากเลยคือเกี่ยวกับสถาบันโดยตรงด้วยความเคารพนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาเป็นตัวแทนฝ่ายสถาบันในแง่ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่ารู้สึกว่า

ใช่ถูกต้องครับอ่าทีนี้อันนี้คือส่วนของคุณแทนคุณ

คือผมขอเพิ่มเติมจากพี่อี้นิดหนึ่งนะ

ช่องทางที่พี่เสนอนั้นเป็นช่องทางที่น้องๆที่เขาเสนอปฏิรูปสถาบันเนี่ย
เขาก็นำไปสู่การเรียกร้องตามช่องทางนั้นเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยา เขา แต่ถูกปฏิเสธใช่ผมเฟลมากเลย
เขาไม่ใช่ว่าไม่ไปนะครับเขาก็ไป
แต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับกลับมากลับเป็นการเหมือนกับโกหกเขาว่า
จะนำไปสู่การ นำเรียนถึงองค์ประธานองคมนตรี
สุดท้ายแล้วก็ออกมาแถลงว่าไม่ได้ไปใช่ไหม
ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ผมคิดว่ามันเรื่องของความจริงใจ

ถ้าน้องเขาต้องการนำเสนอในสิ่งที่ต้องการแก้ไขปัญหา
แต่ว่ากลับถูก เบียดบังไปใช่หลายต่อหลายครั้งนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหนทางทางสภาเองก็หลายครั้งแล้วนะครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราจะหาทางแก้ไขปัญหา
เรื่องโดยเฉพาะการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย
เราควรจะเอาความจริงใจบริสุทธิ์ใจเข้าว่ากัน
ถ้าน้องบอกว่าจะต้องเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
ให้เป็นระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจริงๆอย่างเงี้ย
ผมคิดว่ามันก็น่าจะไม่ใช่เรื่องของล้มเจ้านะครับ
มันน่าจะเป็นเรื่องของการหวังดีกับประเทศชาติหรือกับตัวสถาบันด้วยซ้ำไป
ทีนี้เวลาถ้าสมมุติเราเราลองเอาของจริงเนี่ยนะคะ
คือซึ่งของจริงส่วนใหญ่มาอยู่ในโซเชียลมีเดียมันไม่อยู่ในโทรทัศน์ไทย

ของจริงมันอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วก็
ดีกรีความความจริงของมันเนี่ย
มันรุนแรงกว่าที่พูดกันอย่างเป็นทางการอันนี้ต้องยอมรับ

เนื่องจากว่าแรงกดดันมากกว่าครับผม
ใช้คำว่าน้ำเย็นเข้ารูปมาหลายปีนะครับ

การถูกดำเนินคดีในลักษณะพิเศษบางอย่างหลายครั้งที่ผ่านมา
และการตอบโต้กลับของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างรุนแรงจากพวกเขาเนี่ย
มันทำให้เมื่อตามธรรมชาติเนี่ยเมื่อมีแรงกดมันก็ต้องมีแรงต้าน
ยิ่งกดเท่าไหร่แรงต้านมันก็จะยิ่งรุนแรงเท่านั้นนะครับ
แต่ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขาได้ลองเสนอดูผมคิดว่ามันน่าจะคุยกันได้
ทีนี้ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะคะเราอยู่ในภาวะณวันที่ไม่ใช่แค่กลุ่มผู้ชุมนุม
หรือคนที่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุมปลดแอบออกมาแสดงตัวแล้วนะคะ
เราอยู่ในวันที่เราเห็นคนที่คิดอีกแบบนึง
เฉพาะประเด็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ออกมา
เอาคุณคุณอี้ก่อนคุณอี้คุณอี้มองว่าสถานการณ์หลังจากนี้ต่อไป
เอาเท่าที่คุณประเมินเองก็ได้หรือที่ฉันไม่แน่ใจว่าคุณได้คุยกับกลุ่มไหนมาบ้าง
มันก็มี สุดโต่งแล้วก็สุดในทางบวกและลบเชิญค่ะ
ในทางบวกเขาก็จะออกมาแสดงออกทุกวันหรือชื่นชม
หมายว่าชื่นชมเทิดทูลอย่างที่เขาแสดงออกอย่างสร้างสรรค์
แล้วก็ลบก็คือว่าเขาก็จะทนไม่ไหว
ผมบอกเลยว่ากลุ่มที่ทนไม่ไหวเนี่ยมีเยอะมาก
แต่ผมไม่เป็นเงื่อนไขในการที่จะต้องมา

แม้แต่คนเดียวถ้าน้องเขาเป็นอะไรไป
ผมคิดว่าไม่เวิร์คไม่ดีต่อสถาบันแน่นอน
ไม่ควรนะครับไม่ควรเลยผม

สองประเด็นที่ตะกี้ค้างไว้ก็คือเรื่องของเอ่อวันที่น้องไปเนี่ย
ผมได้ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ไปเช็คคือผมเนี่ยอยาก
อยากช่วยให้มันคลี่คลายผมก็ไปเช็คกับทางเอ่อ
ทางหน่วยงานรู้สึกน้องจะไปยื่นกับสำนักพระราชวัง
เพื่อจะให้ไปส่งต่อที่ใช่ไหมถ้าผม ไปยื่นกับวันนั้น
ไม่ใช่ครับเขาส่งตัวแทนมาเป็นนหนึ่งนะฮะ
บัญชาการนครบานโอเคครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมก็ไปเช็คดู
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาประเมินว่าคือเขามีหน้าที่ในการรับดีกา
แต่เขาประเมินว่านั้นไม่ใช่ดีกาหรือว่าไม่ใช่การนั้น
เป็นข้อเรียกร้องไม่ใช่ปัญหาแต่นี่ผมก็ไปเช็คกับเอ่อ
ฝ่ายประจำพันธ์นะครับว่าจริงแล้วเนี่ย
กระบวนการตรงนี้สามารถที่จะส่งได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ผมเนี่ย
ก็วันนี้ก็ประกาศว่าตั้งใจที่จะอย่างน้อยที่สุดนะครับ
ได้ช่วยเรื่องนี้ให้เข้าไปสู่กระบวนการที่เป็นไปได้ไม่เอาเข้ามาสู่ความขัดแย้งใด
เพื่อไม่ให้เกิดการรบราค่าฟันกันสองเนี่ยในเรื่องของการจับกลุ่มเนี่ย
ผมเข้าใจว่าในรัชสมัยราชการที่สิบเนี่ยท่านทรงโปรด
ไม่ให้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเราสังเกตนะครับว่า
การชุมนุมการขับเคลื่อนการโจมตีเนี่ยมีมาตลอดแล้วครับแต่ว่าพระองค์ทรงโปรด
อันนี้คือข้อติดตามที่ผมได้เช็คจากตำรวจผู้ใหญ่นะครับเพราะผมก็พยายาม
คือมีคนที่โดนเรื่องนี้ผมก็พยายามไปสอบถามไปช่วยเขาอยู่บ้างเขาบอก
โอเคท่านไม่ทรงโปรดด้วยนะครับเพื่อไม่อยากให้เป็นคู่ขัดแย้ง
อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าท่านก็พยายามปรับตัวแล้วก็พยายามอะไรต่าง
คือบางทีต้องเรียนด้วยความตรงไปตรงมานะครับว่าเราเองเนี่ย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างเป็นเรื่องที่อะไรบ้างที่ที่ท่านเองก็
อาจจะอยู่เมืองนอกหรืออะไรก็แล้วแต่เสรีนิยมของความเป็นท่านก็มี
เราก็ต้องเคารพตรงนั้นเหมือนเราเนี่ยอยู่บ้านเราก็อาจจะทำอะไรอย่างหนึ่งก็ได้
แต่ว่าเวลาที่ท่านกลับมาท่านก็มาเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ในโครงสร้าง
ที่มีรัฐมนูลกำกับอยู่อันนี้ไม่ได้เสียหายอะไร
แต่ปฏิรูปก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับคืออย่างที่เรียนนะครับ
ผมพยายามจะลองสร้างโมเดลที่ผมไปร่ำเรียนมาเรื่องการสรรเสวนาลองคุยกันหาทางออกกันได้ไหม
ว่าเรื่องนี้พอจะเป็นไปได้ไหมว่าถอดออกมาสักหน่อยซึ่งผมคิดว่าน้องเองอาจจะ
ไม่สามารถตอบแทนได้เหมือนกันเนาะว่าในกลุ่มผู้ชุมนุมจะยอมหรือเปล่า
แต่ผมขออย่างเดียวแล้วกันคืออย่าโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์
แง่ลบหรือรุนแรงเกินไปด้วยถ้อยคำหรือกริยาที่อาจจะหยาบคายไปหน่อยนะครับ
เช่นเขียนว่าเป็นขยะสังคมอะไรอย่างนี้นะ
ผมตามอยู่ตลอดด้วยกันผมรู้สึกว่าเนี้ยมันรับไม่ได้เลย
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยนะคะเอางี้เรียนแจ้งอีกทีหนึ่ง
คือจริงๆก็ได้คุยกับแขกรับเชิญแล้วนะคะคือว่าจากที่เราได้คุยกับกสทชกรรมการท่านที่ดูแลเรื่องเนื้อหาแล้วก็ผังรายการนะคะ
เรียนสรุปความได้ว่าไม่สามารถพูดลงรายละเอียดได้นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อ
ก็เป็นว่าเว้นไว้ใน ผมเลยว่าไม่แฟร์ มันก็จะมีความไม่เท่าเทียมในการถ้าจะพูด
ผมก็เลยจะพูดแทนให้เขาในประเด็นที่ผมรู้สึกว่าและหลายคนก็รู้สึกเหมือนกัน
ผมจะไม่พูดเพื่อไม่เพื่อมันเกิดความลักลั่นว่าผมได้ไม่ไม่ไม่เอานั้นผมก็จะพูดแทนให้ว่าสิ่งที่เรารู้สึกเราเห็นเนี่ย
มันคือเรื่องการใช้กรียาหรือถ้อยคำที่หยาบคายเกินไปเกินกว่าจะเรียกว่าการปฏิรูปครับ
ซึ่งดิฉันพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอธิบายเพราะว่าอย่างที่บอกคือในข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการมี
แต่ว่าสิ่งที่เห็นในโซเชียลมีเดียก็พาให้คิดได้มากกว่าข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการสักครู่ค่ะ
มาที่โตโต้ปิยรัตน์ค่ะโตโต้อยากจะพูดอะไร ในส่วนของสิ่งที่คุณแทนคุณเขาบอกบ้าง
ก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมเรื่องของการที่ข้อเรียกร้องสามข้อนะครับของกลุ่ม คณะราษฎรนะครับที่เคยนำเสนอไป
นั้นก็ยังยืนยันว่าผมเชื่อว่าแนวทางของคณะราษฎรเนี่ยเท่าที่ผมจับตามองเนี่ยเขาก็ยังยืนยันในสามข้อ
และไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านี้เลยหนึ่งก็คือให้รัฐบาลคุณประยุทธ์จันทร์โอชานี้ลาออกนะครับซึ่งเขาก็ได้เดินตามแนวทางของเขาคือวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาคือยี่สิบเอ็ดตุลาคมเขาก็ได้ไปถึงทำเนียบรัฐบาลอาจจะมี ขลุกขลักบ้างนะครับขัดขวางบ้างแต่ก็ไปถึงด้วยจำนวนคนมหาศาลและจำนวนคนที่ไปถึงนั้นก็เป็นจำนวนคน

แสดงความไม่จริงใจหรือเปล่าของรัฐบาลดังนั้นผมเลยไม่รู้ว่ามันจะไปคุยกันตรงไหน อันนี้คืออยากเพิ่มเติมในข้ออื่นๆที่ว่านอกจากเรื่องการปฏิรูปสถาบันแล้วมันไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องเดียวมันยังมีอีกสองเรื่องที่เรารออยู่นะครับคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกเพื่อหาคนที่เหมาะ
สมมานั่งเป็นคนกลางในการร่างรัฐธรรมนูญแล้วหลังจากนั้นกลับไปสู่การเลือกตั้ง เราขอแค่นั้นส่วนเรื่องการ
ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นก็ว่ากันในเรื่องของรัฐธรรมนูญไปเลย นะครับไม่มีอะไรเกินเลย ทีนี้อย่างอย่างที่คุณแทนคุณเสนอเนี่ยนะคะคุณแทนคุณเสนอกลไกซึ่งเมื่อกี้ที่คุณแทนคุณเองก็บอกว่าก็ได้เห็นว่ามันไม่ได้มีความคืบหน้าตั้งแต่วันที่สิบเก้าที่มีการ
ยังยังเป็นการเข้าใจผิดในตอนนั้นอยู่ เพราะว่าเนื่องจากว่าสิ่งที่ไปยื่นเนี่ยบางทีมันไม่ใช่เป็นข้อคือทางทางฝ่ายประชาสัมพันธ์เขาเล่าให้ผมฟังว่ามันไม่ได้เป็นข้อลำบากข้อเดือดร้อน แต่พอผมไปคุยว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยยังพอจะเป็นไปได้ที่ไม่ได้เปิดช่องไปคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาบอกเป็นไปได้มายื่นเพื่อให้เปิดโอกาสในการแลกเปลี่ยน หรือว่าคุณโตโต้จะไปคุยกับทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยผมก็ยินดีจะประสานไปเพื่อให้
ผมเองก็มีความตั้งใจแต่เกี้ที่ฟังเนี่ยผมยืนยันนะว่ากลุ่มเราเนี่ย ไม่จะไม่แตะเรื่องประเด็นการชุมนุมจะไม่คัดค้านเรื่องต่างๆ แล้วกลไกต่างๆรัฐสภาเดี๋ยววันจันทร์ก็เปิดแล้ว
เออเดี๋ยวดิฉันขอ ขอนิดเดียวคือจริงๆแล้วคุณที่โตโต้พูดเนี่ยนะคะในในส่วนของผู้ชุมนุมเองเนี่ยข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วต้องการให้ให้ผ่านสภาทั้งหมดไหม อ่า โอเคโอเค

เพื่อบอกว่าในเมื่อสภาเป็นที่พึ่งให้เขาไม่ได้แล้ว
เขาจะต้องยกระดับขึ้นไปให้ถึงว่า
นายกรัฐมนตรีต้องออกแล้วคราวนี้ในเมื่อเราผ่านสภาแล้วคุณหักหาน้ำใจเรา
คุณไม่มองว่าสภาเป็นทางออกแล้วอย่างนี้แล้วมันไม่มีทางเลือก
เขาจึงต้องใช้อำนาจทางตรงคือการออกมาชุมนุม
คือมีเหตุผลแบบถ้าสมมุติแบบพูดแบบเร็วมวลรวมก็คือว่า
คือส่วนหนึ่งที่เกิด ม็อบครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามองว่าสภาเองไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง

ซึ่งซึ่งแปลว่าข้อเรียกร้องสองสามข้อนี้คือตอนนี้ผู้ชุมนุมก็ไม่หวังว่าสภาจะทำงานเหรอคะ

ก็คือยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดที่ที่สภาเปิดเนี่ยเราคิดว่าเป็นการแค่ถ่วงเวลาให้มีการดาวม็อบหรือว่าให้อารมณ์ของคนมันลง
แต่ว่าเมื่อคนไม่ได้ไว้วางใจสภาแล้วเนี่ยผมคิดว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเราจะคิดว่ามันเป็นเครื่องแค่เครื่องมือปาหีของรัฐบาล
หรือของคอรมอที่มีการเปิดกฤษฎิกาในการเปิดประชุมสภาใช่ไหมครับ
ฉะนั้น ตอนนี้เวลานี้เราต้องการคนที่เป็นกลางหรือยอมรับได้สำหรับทุกฝ่าย มานั่ง
ตอนนี้เราจะนึกเราจะนึกหน้าใครออกได้บ้าง

ที่ทั้ง สองฝั่งรับได้เนี่ยใครจะนึกออกได้บ้าง แต่

อ่าเข้าใจก็คือผู้ชุมนุมมองว่าเป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้ง

เรื่องนี้ผมแตะนิดเดียวนะสั้นๆนิดเดียวผมไม่ได้อยากจะพูดเรื่องนี้
ผมอยากจะพูดเรื่องสถาบันที่ต้องถอนฟืนตรงนี้ออกไป
ผมอยากแตะนิดเดียวว่าตอนนี้ท่านชวนเป็นคนเซ็นเองนะครับ
นำร่างไอรอเข้าไปช่วงนั้นที่ไม่ได้เอาเข้าไปเพราะมันเข้าไม่ทัน

ว่ารายชื่อแสนกว่ารายชื่อเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไหม

แต่ตอนนี้มันเข้าแล้วและจะเข้าสภาประมาณกลางเดือนพฤศจิกา

คือจังหวะนั้นเนี่ยในกรณีของไอลอที่ว่าตรวจไม่ทัน
กำลังจะบอกดิฉันว่า มันมีการตั้งกรรมธิการก่อนรับหลักการ

คือ ทำข่าวมาก็ก็ก็งงเหมือนกันนะมี กรรมาธิการก่อนรับหลักการอันนี้โอเคอย่างนี้อย่างนี้ฮะวัน
ตั้งใจว่าขอให้ถอนฟืนจากไฟ
คืองี้เรื่องประเด็นสภาเนี่ยมันเข้าไปแล้ว เดี๋ยววันจันทร์ก็เปิดแล้ว อืม
วันจันทร์ก็อีกแค่ประมาณสามสิบสี่สิบชั่วโมงก็เปิดแล้ว
ผมว่าเคลียร์กันตรงนั้นได้ชอบไม่ชอบอีกเรื่องรับไม่รับอีกเรื่องนะครับ
แต่ว่ามันก็จะมีตัวแทนของทุกฝ่ายที่ทั้งพักเก้าไกล
ทั้งเพื่อไทยทั้งอะไรก็จะขอให้ฟาดฟันในสบายเต็มที่
แต่เรื่องสถาบันเนี่ยมันจะไม่จบแค่ในสภา
ถ้าสมมุติว่าถ้ายื่นไปเป็นกรรมธิการในสภา
สภาก็จะไม่ทำอะไรมากแล้วจะเป็นเงื่อนไขอีกหรือเปล่า
แล้วสิ่งที่ผมห่วงเนี่ยคือฝ่ายที่ทนไม่ไหวจริงมันมีเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอน้อง อีกนิดนึง คือดิฉันจะจะ ถาม จะถาม งี้คือไม่ ไม่เป็นไรค่ะ จะถามแค่ว่าคือถ้าถ้าเรามองว่าสภาไม่เอ่อ ไม่ อ่าเชิญเชิญเชิญเชิญเชิญ โทษทีโทษทีเชิญเชิญครับได้ได้ครับไม่ ฟังก์ชัน
คือไม่ทำหน้าที่เนี่ยแล้วข้อเรียกร้องมันจะเกิดขึ้นจริงได้ยังไง
เพราะว่าคนในสภาไม่ได้มีแค่สอสอที่เรารู้สึกหัวฟัดหัวเหวี่ยงนะ
มีสวซึ่งอาจจะมองได้ว่ากึ่งจะไปคู่ขัดแย้งด้วยนะ
ก็นี่แหละเหตุผลทำไมพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะต้องอยู่ไม่ได้
เพราะว่าเขามองว่าที่มาของสวนั้นมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แม้จะบอกว่ากลไกที่มาทั้งหมดเนี่ยมีการคัดสรรจากตรงนั้นตรงนี้
แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่เข้าใจหรอกว่ากลไกที่ว่านั้น
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นผู้ร่างกฎกติกาต่างมา
ฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าแสดงความบริสุทธิ์ใจในการแก้ไขปัญหารอบนี้
ชัดเลยคือพลเอกประยุทธ์กล้าลาออกหรือเปล่า
ลาออกเสร็จแล้วปุ๊บกติกาทางสภามีครับในการสัญหา
นายกรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามา แล้วนายกรัฐมนตรีชุดใหม่นั้น
จะต้องทำสัญญาประชาคมกับผู้ชุมนุมและทั่วประเทศเลยว่า
มาครั้งนี้มาเพื่อกิจกรรมกิจการพิเศษในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ให้เป็นฉบับของประชาชนจริง
ในทางรูปธรรมนี่มันคือ ถ้าถ้าคิดในแง่ของรูปธรรมนะคะ
มันไปลำบากทุกทางเหมือนกันนะ
ก็ถ้าถามว่าถ้าไม่อยากจะมีฝ่ายไหนยอมกันเลยมันก็ไปลำบาก
แต่ถ้ายอมยอมว่ายอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาเนี่ยแล้วต้องการแก้เนี่ย
ถ้ามองตรงกันเนี่ยผมเชื่อว่าเราคุยกันได้

สมมุตินะคะเราเราเอาข้อเรียกร้องหนึ่งออกไปก่อนกรณีพลเอกประยุทธ์นะคะ
ข้อที่สองคือเรื่องรัฐมนูลเนี่ยมันก็จะไปชะงักอีกแหละ
แต่ยังไงดิฉันก็ยังเคารพว่าสภาควรจะเป็นแกนหลักนะ
แต่มันจะไปชะงักตรงที่ว่าก็ในส่วนที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องคือ
ถ้าจะแก้ต้องแตะได้ทุกหมวดโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง๑๐๐

ในขณะที่สภาพรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็คือว่าจะแก้โดยเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองเอาไว้ เพื่อความสบายใจครับ ครับ

คือไม่ลำบากครับจริงแล้วก็ค่อยไปว่ากันว่าไอ้สสรเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้ง
เลือกตั้งเขาอาจจะไม่แตะเลยก็ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

แต่ณวันนี้เราพูดกันวันนี้และสิ่งที่ผมอยากพูดตรงนี้ก็คือ
ขอให้ถอนเรื่องของการไปใช้คำหยาบคาย
หรือการพูดอะไรที่เป็นการให้ร้ายที่ไม่ตรงความจริง
หรือไปพูดในที่สาธารณะให้ไปพูดในที่ที่มันควรจะเป็นสภาก็ยังได้
แต่นะครับผมจะบอกได้เลยจากประสบการณ์ผมเนี่ย
แต่ละคนเขาก็กังวลว่าเขาจะถูกมองยังไงบ้างอะไรบ้าง
แต่วันนี้ผมมาเนี่ยสองประเด็น
หนึ่งผมไม่อยากให้ใช้คำว่าโหนเจ้ากับล้มเจ้า
เพื่อเป็นวัฒกรรมในการโจมตีกันและกัน

อยากจะให้ถอนตรงนี้ไปเลยให้จบลงไปเลยว่า
ไม่ทุกม็อบไม่จะไม่มีม็อบใดๆที่จะใช้วาธกรรมนี้มาโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ

เพื่อไม่ให้เกิดความบาดเจ็บล้มตายกัน
แล้วก็ขอร้องว่าถ้าจะชุมนุมก็ชุมนุมไป
แต่ถอนเรื่องนี้ออกไปหรือช่วยดูแลคนในม็อบ
อย่าให้ใช้คำพูดที่หยาบคายรุนแรง
ของคนที่รักและเทิดทุนสถาบันเท่านั้นเองครับ
จะชุมนุมจะไล่นายกจะไล่ไล่ไปเลยจะปิดที่ไหนปิดเลยครับจะ
แก้รัฐมนูลจะไปกดดันทำเลยครับเต็มที่ผมไม่ยุ่ง ซึ่งเดี๋ยว
ขอพักสักครู่เป็นไงคะ ไม่ใช่อะไรขอพักสักครู่ขอ โฆษณาก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคืออาจารย์ปิยบุตรเนี่ยเห็นว่ามีการเสนอเหมือนกันว่าถ้าจะพูดเรื่องของการปฏิรูปสถาบันซึ่งเป็นข้อเรียกร้องที่สามของผู้ชุมนุมนะคะ ว่าให้ใช้กลไกสภาไม่นี่คือคุยกันเออ โอเค ครับครับ
คำถามคือว่าตกลงแล้วในข้อเรียกร้องหรือข้อกังวลของคนที่เห็นต่างกันสองฝ่าย
คือมันเป็นเรื่องเปราะบางนะคะแต่ยังคุยกันได้
ควรจะใช้กลไกและพื้นที่แบบไหนสักครู่ค่ะ
มาที่ปิยรัฐค่ะปิยรัฐค่ะยังคือ คือพี่เป็นสไตล์แบบ

แต่พี่เข้าใจว่ากลุ่มผู้ชมนุมมองว่าเหมือนมันเกินกว่าจะคุยกันได้แล้ว

แต่ทีนี้สมมุตินะถ้ามันเกิดขึ้นโดยมีการตั้งกรรมธิการที่เห็นอาจารย์ปิยบุตรเนี่ย
ลองเสนอขึ้นมาเนี่ยมันมันยังจะพอไหวไหม
ถ้าเสนอขึ้นมาใหม่ว่าเออมีการคุยเรื่องนี้ในสภาในกรรมาธิการ
ผมเชื่อว่าข้อเรียกร้องทุกข้อเรียกร้องเนี่ยมัน
มันเป็นที่ยอมรับได้ในสภาระดับหนึ่ง
โดยเฉพาะข้อเรียกร้องที่ผ่านมาทั้งหมด
แต่ประเด็นคือเราจะเราจะมีความเชื่อถือกลไกสภามากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะสสหรือสวที่มีปัญหากับทางผู้ชุมนุมอยู่แล้ว

ผมยังกลัวเลยว่าวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดที่จะเปิดประชุมวิสามัญเนี่ย
จะกลายเป็นจุดที่จะเติมฟืนเข้าไปในไฟด้วยซ้ำไป

ก็เขาเอาเรื่องของการแก้ไขวิกฤตครั้งนี้มาพูดวันที่ยี่สิบหก

ฉะนั้นพอไม่ได้เอาเรื่องของแก้ไขรัฐมนุนมาพูดเนี่ย
แต่เอาเรื่องของการแก้ปัญหามาพูด
ผมกลัวว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน

แล้วก็อาจจะมีคำพูดอะไรขึ้นมาให้มันเกิดการกระทบ

ยิ่งจะเป็นเชื้อฝืนเข้าไปอีก

ให้สอสอทั้งสองฝ่ายมาพูดเนี่ยไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่ง
ใช่ครับถ้าแน่ถ้าแน่ใจว่าการแก้ไขรัฐมนูลจะเกิดขึ้นจริง
และเป็นความบริสุทธิ์ใจและตั้งใจจริงของรัฐบาล

รีบดับไฟโดยการเอารัฐมนุนเข้ามาพูดกันซะ
แก้ซะหมวดไหนที่คุยกันได้ก็คุย

ในประเด็นข้อเรียกร้องที่สามคือเรื่องปฏิรูปสถาบัน
เข้าใจแต่ขอร้องว่าอย่าหยาบคายเกินไปขอให้สุภาพหรือถอนเรื่องนี้ออกไปได้ไหม
แล้วไปคุยในสภาก็ไปคุยก็ได้ถ้าไม่มีทางเลือก
ถ้ามีทางเลือกก็ไม่คุยเลยไม่ไม่ใช่ไม่คุยเลยพูดไม่ได้
แต่ว่าไปพูดในกลไกที่ถูกต้องหรือว่าเหมาะสมกว่าแค่นั้นเองครับ
อ่าทีนี้โตโต้ปิยรัตน์ค่ะในฐานะกาด

คือผมคิดว่าที่พี่อี้กังวลนั้นมันก็ไม่ใช่ข้อกังวลที่หลายคนไม่ได้คิดนะ
ผมเองก็คิดหรือว่าหลายคนที่รู้สึกว่า
กระทบกระแทกกันไปกันมาโดยเฉพาะกระทบกระแทกในส่วนที่
ไม่ได้เป็นหลักการหรือสาระสำคัญ
ผมก็เห็นว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ว่า

เวลาคนอยู่ด้วยกันมากๆอารมณ์มันก็พาไป
แกนนำยิ่งไม่พูดในสิ่งที่เขาอยากให้พูด
เขาก็แสดงออกด้วยตัวของเขาเองว่าเขาอยากจะพูดอยากจะสื่อสารแบบนี้
อืมอืม ฉะนั้นก็ต้องไปดูกันว่าไอ้ที่เขาสื่อสารนั้นมันมีเอ่อ
รุนแรงต่อสภาพหรือต่อสถานการณ์อย่างไร ถ้าสมมุติว่าเป็นข้อความที่ยั่วยุ
ปลุกปั่นให้เกิดความรุนแรงอันนั้นเราถือว่าเรายอมรับไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเห็นเราก็ห้ามถ้าเห็นเราก็หยุดแต่ถ้าเป็นการแสดงออกโดยการสันติวิธี
แต่อาจจะเป็นการแสดงออกเชิงล้อเลียนหรือไอรอนี่เป็นลักษณะของการเอ่อ
เสียดสีประชดประชันเราก็ยังถือว่ายังอยู่ในสภาพที่เรายอมรับได้
ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่เรายอมรับว่าการเสียดสีบางครั้งมันก็เป็นสีสันของการเมืองนะครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าลักษณะนี้มันเป็นลักษณะที่ห้ามกันยาก
โดยเฉพาะในสื่อออนไลน์ฉะนั้นโดยเฉพาะสื่อออนไลน์เนี่ยห้ามไม่ได้เลย
โดยหลายคนเป็นอวตารมาหลายคนแชร์มาต่อแชร์ต่อต่อกันมา
เราไม่รู้ว่าต้นตอมาจากไหนด้วยซ้ำไปฉะนั้นเอาเป็นว่า
ข้อกังวลมีทุกคนครับเพียงแต่ว่าระงับยับยั้งเป็นทางการแทบจะไม่ได้
เพราะว่าเราไม่รู้ใครจะต้องมาข้ามใครมันไม่มีใครเป็นแกนนำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียนเพิ่มข้อมูลให้นะคะเพิ่มข้อมูลคืออย่างเวลาเราทำข่าวการชุมนุมครั้งนี้
คือเราหาตัวแกนนำไม่เจอจริง ถูกต้องครับ ไม่ไม่ครับ
คือที่ฉันกำลังจะบอกว่าคือเขาเองก็คงไม่มีไม่มีอำนาจจะสั่งใครซะทีเดียวทั้งหมด
เพราะว่าทุกคนมีสังกัดกลุ่มหมดเลย ใช่ครับ
แล้วไอ้ความออร์แกนิคหาตัวเจรจาไม่เจอ
กาดเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยในการสื่อสารหรือเข้าไปอธิบายหรือถ้าเจอใครเนี่ยก็ช่วยกัน
ว่าห้ามผมไม่ได้ต้องการตรงนั้นจะใช้ในที่ชุมนุมผมก็ไปห้ามไม่ได้
แต่ขออย่าให้พยายามจงใจใช้คำพูดที่มัน มันเจ็บปวดเกินไป
บางคำเนี่ยมันรุนแรงมากเกินไปอย่างนี้ขอแค่นี้เองครับ
ผมเข้าใจแล้วยิ่งถ้าพูดว่านำไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็น่ากลัว
ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
แต่ว่าถ้านำไม่ได้แล้วต่างคนต่างทำทีนี้มันมั่วนี่ใครจะรับผิดชอบได้บ้าง
หมายว่าพอกระจายกระจายไปเนี่ยไปคนนั้นแบบฮ่องกงโมเดลเนี่ย
อันนี้ลำบากแน่ครับเพราะว่าคนต่างคนก็ต่างอ้างไม่ได้และนี่
แล้วไปจับคนนั้นนี้แล้วพอตอนหลังพอถูกจับแล้วจะไปบอกว่าเขาเป็นพวกเรา
ซึ่งเราคุณจะยอมรับยังไงจะยอมรับว่าเขาเป็นพวกหรือไม่ใช่พวกถูกไหม
ถ้าสมมติผมบอกผมไปชุมนุมเยอะๆแล้ววันหนึ่งผมไปขโมยของในห้าง
ผมไปทุบห้างผมไปเผาห้างเนี่ยแล้วคุณบอกเฮ้ยผมไม่ไม่รับผิดชอบ
แต่ผมไปชุมนุมคุณบอกว่าคุณก็ต้องรับสภาพความผิดเป็นรายบุคคลไปใช่ไหม
แต่เป็นการบริหารจัดการที่จะต้องช่วยกันให้เกิดพาราดอนภาพที่คุณชูสามนิ้ว

พาราดอนภาพในการที่จะต้องระมัดระวัง
คือผมเนี่ยเคารพในสิทธิเสรีภาพ
แล้วผมจะไม่ยุ่งเรื่องของการไล่รัฐบาล
ยิ่งแก้รัฐมนูลเนี่ยผมยิ่งเห็นด้วยมาก
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ออกไปต้านรัฐประหารจนถูกจับไปนะครับ
ผมบอกท่านเลยนะครับแต่ผมรับไม่ได้ที่สุด
เรื่องของการมาแตะรัชกาลที่เก้าผมขอแค่นี้เรื่องนี้นะครับ
รอสิบด้วยขอแค่สองพระองค์นี้นะครับ
ในแง่ของการที่จะไม่ไม่พูดอะไรที่รุนแรง อย่าลืม
ว่าเขาเขาพูดอย่างคุณไม่ได้ในรายการดิฉันนะคะ
อย่าลงรายละเอียดโอเค ไม่ไม่คือคือนี่เป็นหลักการทั่วไป
หลักการทั่วไปนะครับเราคุยกันในเชิงหลักการว่าเขาบอกว่าคุมไม่ได้
ทีนี้พอตำรวจเขาคุมหรือคนที่เขาคุมเนี่ย
ก็ไปว่าเขาอีกเพราะคุณบอกคุณคุมไม่ได้

ผมจะไม่ไม่อยากพูดถึงกลไกนั้นเพราะผมมันก็ไม่

ระหว่างรัฐกับผู้ชุมนุมมันมีกลุ่มที่๓
ที่รับไม่ได้กับวิธีการนั้นเนี่ย

แล้วการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยเขาจัดการได้

ค่ะ อะข้อแรกเลยคือคำว่าคุมไม่ได้เนี่ย
เห็นย้ำเหลือเกินว่าคุมไม่ได้ความเป็นจริงเนี่ย
คำว่าคุมไม่ได้ของผมเนี่ยมันหมายถึงโดยสภาพความเป็นจริง
มันคือการที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของเขา
อย่างผมหน้าที่ของผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือดูแลไม่ให้มันเกิดการกระทบกระแทกกับเจ้าหน้าที่
ตำรวจหรือการกระทบกระทั่งกันเองหรือจากมือที่สาม

คำว่าคุมไม่ได้ของเราเนี่ยมันหมายความว่า
ก็ก่อนหน้านี้เขาก็มีแกนนำของเขาดี
มีการใช้รถปลาใสมีการจัดตั้งเวทีดี
สุดท้ายแล้วก็มีการสลายการชุมนุมเขาแล้วจับผู้แกนนำเขาไปหมด
แม้กระทั่งรถเครื่องเสียงเขาจะเอามาคุมม็อบไม่ให้มันกระทบกระแทกกับตำรวจ
ก็ไปจับผู้ที่ขับรถเครื่องเสียง
ไปดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าของบริษัทรถเครื่องเสียงต่าง

ฉะนั้นผมเลยกำลังจะกังวลเรื่องข้อนี้ว่า

เพราะกลไกของรัฐเข้ามากระทำก่อน

ตอนนี้อารมณ์มวลชนมันเป็นออร์แกนิกจริง

นั่นก็เป็นเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้
มันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้มีการจัดตั้ง
หรือมีการเรียกระดมคนจากกลุ่มการเมืองในกลุ่มการเมืองหนึ่ง
มันเป็นความอัดอั้นตันใจของคนรุ่นใหม่
วัยรุ่นหนุ่มสาว ที่เขาไม่ได้รู้ว่า

ฉะนั้นผมเลยบอกว่าณเวลานี้บอกเลยครับว่า
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ
จะนำไปสู่เหตุการณ์ใดทั้งสิ้น
คำว่าคุมไม่ได้เพราะว่าผมไม่ใช่แก่นำ
เดี๋ยวเรียนเหลือให้ได้ท่านละหนึ่งนาที

สุดท้ายผมก็อยากสรุปตรงนี้ว่าผมขอแค่นี้แหละครับ
ถ้าจะพูดอะไรในม็อบถ้าคุมไม่ได้

แล้วผมเองถึงตอนนั้นเนี่ยมันลำบาก

เราไม่อยากเห็นความสูญเสียและบาดเจ็บอีกแล้ว
นะครับแล้วก็เลยขอร้องว่ามันมีวิธีคุมครับ

การสื่อสารเนี่ยหรือว่าการช่วยการลดทอน
บางทีผมเห็นตะโกนด่าหยาบขึ้นมาเนี่ย

ก่อนที่จะเกิดอะไรที่มันก็ต่างคนต่างคุมไม่ได้เนี่ย

อันที่สองเนี่ยเรื่องของสสรผมแตะนิดเดียวนะครับ

คืออันใดหนึ่งมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้
มันต้องเกิด อาจจะเกิดสอสรก่อน

จะไปแก้รัฐมนูลแล้วตั้งสอรอมันก็ต้องมาแก้ใหม่

ข้อแรกคือการที่บอกว่าต้องคุม

ผมอยากให้ทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ลบภาพความคิดของม็อบแบบเก่าๆทิ้งไปได้เลย

ม็อบที่เห็นอยู่ทุกวันนี้คือม็อบออร์แกนิกจริงๆธรรมชาติ

ไม่ว่าคุณจะมีเครื่องเสียงเป็นร้อยตัว
ทุกอย่างจะไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้ว
สอง การที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูญนั้น
ก็เป็นสสรคือแก้ที่มาของสสรอยู่แล้ว
คำว่าแก้รัฐธรรมนูญก็คือแก้ที่มาของสสรนั่นแหละ

และข้อสุดท้ายก็คือ สาม วันของคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เราจะยกระดับขึ้นไปอย่างไรห้อยรอฟัง
วันที่น่าจะไม่เกินวันอาทิตย์หรือวันจันทร์

แต่ว่าเบื้องต้นขอบคุณทั้งสองท่านมากที่เราได้บรรยากาศนี้ครับผม
เราไม่สามารถเปลี่ยนใคร ได้นะคะ แต่เรายังคุย กันได้อยู่ใช่ พยายามพยายาม ครับยังคุย
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องครับ
ลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ